แรกต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ระยะหลังหลายต่อหลายคน
เห็นคุณโบแวนด้ารวมไปถึงน้องมะลิบ่อยมากขึ้น
แน่นอนแหละมีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว
บอกว่าแหมแม่โบรับงานถี่ยิบไปหรือเปล่า

เพราะว่ามีคำวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตค่อนข้างเยอะค่ะ

มะลิพาขวัญสหวงที่มีทั้งงานโชว์ตัว

ได้ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับการรับงานโชว์ตัวที่ค่อนข้างจะถี่ยิบเลยทีเดียว

แต่ว่าก็ยืนยันแหละว่าเป็นการรับงานตามความเหมาะสม
ส่วนเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงกลัวว่าน้องมะลินั้นจะนอนไม่พอ
เพราะว่าออกงานหลังมาเนี่ยเห็นหาวฟอดฟอดเลยนะ

อยู่ในออฟฟิศเรายังง่วงเลยแอบหลับด้วยบางที

เขาบอกว่าคุณโบบอกว่าอาการง่วงก็เป็นปกติของเด็กแหละ

นอกจากนั้นค่ะคุณโบแวนด้าก็ยังเผยถึงทั้งน้ำตาเลยนะ
ถึงข้อความที่พี่เลี้ยงของน้องมะลิโพสต์

เกี่ยวกับบทบาทของเธอในฐานะหัวหน้าครอบครัว
ว่าหลังจากที่สูญเสียคุณปอทฤษฎีไป
เจ้าตัวก็ต้องทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวแทนสามีทุกอย่าง
เมื่อรู้สึกท้อก็จะนึกถึงคุณปอแล้วก็นึกถึงครอบครัว

เธอเองบอกว่าเธอไม่รู้จะไปห้ามความคิดคนอื่นได้ยังไง
เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนที่สูญเสียค่ะ
ก็ยังไม่ได้อ่านข้อความที่ที่เกิดประเด็นดราม่าขึ้นนะคะ
แต่ก็จริงก็ไม่อยากอ่านอยู่แล้ว
อะไรที่มันไม่ดีกับโบกับมะลิในตอนนี้
เพราะว่าอย่างที่รู้อยู่ว่าตั้งแต่พี่ปอเสีย
บอกตรงว่าใจก็ยังไม่เต็มร้อย

โมก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรที่มัน
มันทำให้เราทุกข์ใจไปมากกว่านี้มันหัวสมองเราอะค่ะ

แต่ ก็ท้อบ้าง
ก็ไม่ได้โกรธคนโพสต์แต่แบบ
เขาไม่ได้มายืนอยู่ตรงจุดเราไง

ไม่เป็นไรค่ะความไม่เข้าใจมุมมองของแต่ละคนมันต่างกัน
แล้วก็จุดของคนที่ยืนมันก็ต่างกัน

โมอะสูญเสียหัวหน้าหัวหน้าของครอบครัวไป
โมไม่ทราบว่าเขาเคยมีความรู้สึกตรงนี้หรือเปล่า
เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้ว่าห้ามโพสต์ห้ามรู้สึก

เราจะมองตัวเราและคนที่เรารักเป็นหลัก
มองคนที่เขารักเราดีกว่าค่ะ

มองคนที่เขารักเราจะดีกว่าค่ะ
แต่ว่าแฟนคลับของคุณโบแล้วก็น้องมะลิไม่ต้องตกใจไปนะครับ

คุณโบยืนยันว่ายังมีผลงานออกมาให้ชมอย่างต่อเนื่องแน่นอน

ค่ะ เพราะว่าคุณโบให้สัมภาษณ์ก็เสียงสั่นเครือเลยนะ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนจะร้องไห้นะคะ
แต่ก็มีกำลังใจดีเนี่ยค่ะน้องมะลิก็ยังร่าเริง

หมอเธอเข้มแข็งมากเลยเมื่อสักครู่เธอบอกว่าเธอเธอเธอไม่โกรธ
เธอไม่เครียดแต่ลึกเรารู้แหละ
ว่าโดนมาขนาดนี้นะคะก็ต้องรู้สึกไม่ดีกันบ้าง

กำลังใจที่ดีเธอก็ยังสู้ต่อได้
กำลังใจใกล้ตัวน้องมะลิ อืม ใช่